ครับวันนี้เรายังติดตามเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้เหมือนเดิม

เมื่อวานนี้คนพูดถึงกันเยอะเรื่องของ
หลายคนที่ล้มลงกลางถนนเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิตนะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าให้เห็นภาพแบบนี้อีกนะคะ
โอ้โห จะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับคุณอนุทินก็พูดนะฮะวันนี้

คือวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรี
เนื้อหาใจความสำคัญวันนี้เนี่ยมีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มีหลายหน่วยงานมาประชุมร่วมกันนะครับ
พลเอกประยุทธ์ กำชับทุกหน่วยงานให้ไปทำทุกทาง
เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อในบ้านและผู้ที่คอยรถมารับ
บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลักการทำงานของนายกเนี่ยนายกบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ทุกหน่วยงานต้องไปช่วยกันคิดว่า
หนึ่งจะทำอย่างไรจะลดคนติดเชื้อที่อยู่ที่บ้าน
แล้วคอยรถไปรับผู้ป่วยรอรถรอเตียงเนี่ยนะฮะ
สอง จะทำอย่างไร ผู้ที่เขาติดเชื้อหรือว่าเสี่ยงติดเชื้อ
แล้วไปคอยอยู่ตามถนนหนทางพลเอกประยุทธ์กำชับทุกหน่วยงานว่า
ต้องไม่ให้เห็นภาพแบบนี้อีก โดยให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยไปคิดมา
แล้วให้ถือเป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงาน ไม่ใช่ว่าจะโยนไปที่เจ้าหน้าที่ด่านหน้า
หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเพียงอย่างเดียว หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องไปหาวิธีการที่จะทำงานร่วมกันด้วย จะทำอย่างไรให้คนที่เขาติดเชื้อหรือว่าเสี่ยง
หรือรอเตียงมาสู่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด จะเป็นโรงพยาบาลสนาม ค่ะ
หรือจะเป็นโรงพยาบาลแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นี่ท่านนายกสั่งวันนี้เลยนะฮะ